คะไปตรวจสอบเรื่องของสถานสถานการณ์น้ำกันต่อเลยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้ำเชี่ยวแล้วก็แรงขึ้นดูแล้วน่ากลัว
ล่าสุดเองกรมเจ้าท่าออกมาประกาศแล้วคุณผู้ชมคะ
ประกาศงดเดินเรือบางช่วงบางตอนในแม่น้ำเจ้าพระยาและในแม่น้ำป่าสักค่ะ
ส่วนเขื่อนเจ้าพระยาเองตอนนี้เขามีการปรับระดับแล้วนะคุณ
เป็นการแจ้งเตือนธงแดงเรียบร้อยแล้ว
เพราะดูกระแสน้ำสิเชี่ย ว แรงขนาดเนี้ย นะคะ โอ้โ ฮ ครับ
เดินเรือก็อาจจะได้รับอันตรายได้
เขื่อนเจ้าพระยาปรับเพิ่มอัตราการระบายน้ำใกล้แตะระดับ สามพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ
เพื่อรักษาสมดุลของน้ำเหนือเขื่อนแล้วก็ท้ายเขื่อน
รวมทั้งเป็นการชะลอน้ำเหนือไว้ในลำน้ำเหนือเขื่อน
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพื้นที่ท้ายเขื่อน
ซึ่งก็จะส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเนี่ยนะคะมีปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้น
และแน่นอนค่ะมีการปรับระดับการแจ้งเตือนแล้วค่ะจากเดิมในธงเหลือง
ในสถานการณ์เฝ้าระวังเนี่ยนะคะปรับเป็นธงแดงค่ะ
ซึ่งเป็นสถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตแล้วนะคะ

ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่
บอกว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำเนี่ยในเขื่อนเจ้าพระยาเขื่อนพระรามหก
คือมีการระบายน้ำในอัตราที่สูงอะนะคะ
แม่น้ำป่าสักก็ดีคือไหลเชี่ยวแรงหลายจุด
แล้วเป็นอันตรายต่อการเดินเรือของเรือลากจูงแล้วก็เรือลำเลียงสินค้าเห็นไหมคะ
เขาจะมีการเดินเรืออยู่ตลอดเวลาแบบนี้แน่นอนเกิดความเสี่ยงค่ะ
เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุทางน้ำได้ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดคลื่น
กระทบกับบ้านเรือนของประชาชนด้วยแล้วก็แนวป้องกันน้ำท่วม
ในส่วนของริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็แม่น้ำป่าศักดิ์ด้วย
ล่าสุดก็เลยออกคำสั่งออกมานะคะให้งดเดินเรือไปก่อน
สำหรับเรือลากจูงเรือลำเลียงสินค้าในแม่น้ำป่าศักดิ์
ทั้งขาขึ้นและขาล่องเลยนะคะ ตั้งแต่ไหนล่ะครับ
ตามหน้ากราฟิกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอ
ตั้งแต่สามแยกหน้าวัดพนันเชิงวรวิหาร
ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะ ไปถึงอำเภอนครหลวง
ในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะตั้งแต่สามแยกหน้าวัดพนัญเชิง
วรวิหารไปจนถึงจังหวัดอ่างทองอะก็ติดตามสถานการณ์น้ำกันอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ ครับ